ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องน่ารักที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงเรียนค่ะ
เดี๋ยวอยากให้ไปดูเองแล้วค่อยเล่าค่อยเล่ารายละเอียดดูภาพนี้ก่อน
นี่หน้าโรงเรียนนะคะเช้าเลยหกโมง

แล้วลูกชายดูนะเดี๋ยวดูนะคะ

คนดูแล้วดูอีกในโลกออนไลน์เนี่ย

เขาเลยติดแฮชแท็กรักแท้คือแม่คนเดียว

ตอนเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงเรียนเพื่อไปดูเรื่องของความปลอดภัยทั่วไปแหละ
พอย้อนภาพดูแล้วเห็นภาพนี้ อ๋อคุณครูเป็นคนโพสต์
ใช่เห็นภาพโดยไม่ได้ตั้งใจเห็นภาพแล้วมันเออน่ารักจังเลยอะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งลูกหน้าโรงเรียนแล้วลูกก็กอดหอมแม่แบบนี้
ก็ไม่คิดว่าคนจะไปกดไลค์ไปแชร์กันเยอะมากขนาดนี้นะ
ครับ คนแชร์กันเยอะเลยจริงจริงนะคะ
หลังจากนั้นนะคะนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเด็กผู้ชาย
รักแม่มาก ใช่อยู่บ้านเนี่ยนี่คุณแม่นะฮะ
อดแม่หอมแม่เป็นประจำอืมเวลาแม่เครียดแม่เหนื่อย
จากการทำงานแม่เขาขายของนะคะครับ
น้องไอซ์บอกว่าผมก็ชวนคุยเล่าเรื่องตลกให้แม่หัวเราะแม่จะได้หายเครียด
น้องไอซ์บอกว่าน้องชอบเรียนวิชาศิลปะค่ะชอบวาดรูปแต่โตขึ้นอยากจะเป็นนักแข่งรถ อ๋อเหรอ
อยากจะเป็นนักแข่งรถอยากสร้างบ้านให้แม่อยากหาเงินให้แม่
แม่จะได้สบายไม่ต้องเหนื่อยไปขายของนะคะ
รู้สึกดีครับมีกำลังใจในการเรียนครับ
ผมก็ช่วยแม่ทำงานบ้านอย่างนี้ครับแล้วก็แบบ ชอบประจบให้แม่แบบ ให้แม่ แบบ รู้สึกดีอะครับ
จะสร้างบ้านให้แม่อยู่ครับ

ทำให้แม่ภูมิใจในตัวผมครับ

รักยิ่งกว่าจักรวาล นี่

ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปคุยกับแม่ของน้องไอซ์ด้วยนะคุณภาคภูมิเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ย
คุณแม่ชื่อคุณแม่หยดย้อยนามสกุลทัพทิมนะฮะอายุสี่สิบเจ็ดแล้วครับ
คุณแม่ขายผักอยู่ที่ตลาดเช้าในตัวเมืองนครปฐมนะฮะแม่บอกว่าที่บ้านเนี่ยตอนนี้อยู่แค่สามคน
ก็คือคุณแม่แล้วก็มีพี่ชายของน้องไอซ์แล้วก็น้องไอซ์
คุณพ่อของน้องไอซ์เสียชีวิตตั้งแต่ตอนน้องไอซ์ยังเรียนอยู่ปหนึ่ง หลายปีแล้ว
ปกติทุกเช้าพี่ชายจะเป็นคนมาส่งน้องไอซ์ มาที่โรงเรียน
แต่วันที่อยู่ในคลิปเนี่ยวันนั้นบังเอิญแม่ไม่ได้ไปขายของที่ตลาด
แม่ก็เลยมาส่งน้องไอซ์เองนะครับ
พอมาถึงหน้าโรงเรียนน้องไอซ์ก็ลงจากรถ
แล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยฮะก็มาหอมแก้ม
คือก็ไม่คิดหรอกว่าที่หน้าโรงเรียนจะมีกล้องวงจรปิดนะ
พอมีภาพเผยแพร่ออกไปก็ไม่คิดว่าจะมีคนชื่นชอบ

พอดีพอมาส่งถึงหน้าโรงเรียนเขาก็บอกว่าขอหอมหน่อย
เขาก็เลยหอมซ้ายหอมขวาหอมหน้าผาก
เราก็เออก็กอดเขาแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะทำอย่างนี้เป็นประจำอยู่แล้วค่ะ เป็นเด็กร่าเริง
เขาก็จะเห็นหน้าเครียดอย่างนี้เขาก็จะพูดให้เรารู้สึกดี
เราก็ไม่ได้คิดว่าหน้าโรงเรียนมีกล้อง
ครอบครัวของน้องไอซ์ก็ไม่ได้มีฐานะดีอะไร

แม่ก็มีอาชีพขายของรับจ้างเล็กน้อยอะค่ะ
ทีนี้พอเรื่องราวของน้องไอซ์กับคุณแม่โด่งดังไปทั่วโลกออนไลน์
เริ่มมีหน่วยงานมีองค์กรยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
แต่ทางโรงเรียนบอกว่าเดี๋ยวขอพิจารณาตรวจสอบก่อนนะ
ไม่อยากจะให้ใครใช้น้องไอซ์เป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์
คุณแม่บอกเลยว่าแม่ไม่ได้อยากรับเงินบริจาคอะไรเลยนะคะ
ไม่อยากใช้ลูกเป็นเครื่องมือหากินนะคะแม่ยังทำมาหากินได้
แต่ถ้าใครจะช่วยเหลือก็ช่วยได้เฉพาะเรื่องของค่าซ่อมบ้าน

เล็กน้อยแบบนี้แม่บอกแม่รับได้

แล้วน้องไอซ์ไปโรงเรียนคนแรกของโรงเรียนตลอดเลยนะ
ไปแต่เช้าเลย เออไปคนแรกตลอด เลยอะ เพราะว่าแม่คงต้องตื่นเช้าไง แม่ไปทำงานที่ตลาดตั้งแต่เช้า
ว่าเขาหอมจนเคยชินเขาไม่ได้รู้สึกเขินหรือว่าเป็นเรื่องที่ต้องแบบต้องจำใจหอมอย่างนี้เลย เอ๊ะเดี๋ยวต้องเอาภาพนี้ไปให้ลูกชาย
ผมดูมั้งแล้วเนี่ย ค่ะคุณต้องไปหอมลูก เขาเขาหอมแม่เขาอยู่แล้วไงแต่ไม่ค่อยหอมพ่อ อ่าก็เห็นแล้วชื่นใจ ใช่